คุณผู้ชมคะปริศนาการหายตัวอย่างสาบศูนย์แล้วก็ไร้ร่องรอยของป้านิตเนี่ย
ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันนี้ หนึ่ง เดือนกับอีก ยี่สิบสี่ วันแล้ว
ยังไม่มีใครเจอเลยว่าป้านิตอยู่ที่ไหนป้านิตถูกพาไปที่ไหน
และป้านิตยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
คือเรื่องราวนี้มันเริ่มต้นจากที่ว่าป้านิตเนี่ยรู้จักกับนายทหารคนนึง
เขาเรียกกันว่าหมวดโยชื่อจริงคือร้อยโทพิพัฒน์พงศ์
หมวดโยเนี่ยเป็นรุ่นน้องของสามีป้านิตที่เป็นทหารเหมือนกัน ครับ
หมวดโยมาขอยืมเงินป้านิต ทยอยยืม ยืมยืมไปทีละแสนบ้างสี่แสนบ้าง ใช่
สุดท้ายแล้วยอดรวมทั้งหมดยืมเงินป้านิตไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
พอตกลงพูดคุยเจรจาจะคืนกันป้านิตแกคิดดอกเบี้ย รวม
รวมแล้วเนี่ยติดหนี้ป้านิตอยู่สองล้านหนึ่งแสนบาท
เมษายน กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าหมวดโยขับรถกระบะมารับป้านิตที่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นป้านิตอีกเลย
ลูกสาวก็ตามไม่เจอใครก็ตามไม่เจอแม้กระทั่งแจ้งความคนหายแล้ว
ก็ยังตามไม่เจอนี่คือภาพสุดท้ายที่ได้เห็นป้านิต
นี่คือรถของหมวดโยที่ขับมารับป้านิตถึงหน้าบ้าน
หลังจากนั้น สิบสอง เมษายน หมวดโยถูกพบเป็นศพอยู่ในรถกระบะคันนี้
เป็นการฆ่าตัวตายด้วยการรมควันในรถของตัวเอง
ทีนี้ตำรวจเนี่ยไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดทุกเส้นทาง
ตั้งแต่บ้านของป้านิตจนถึงบ้านของหมวดโย
ว่า หมวดโยไปที่ไหนเอาป้านิตไปไหนไปทำอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ามันมีสี่ช่วงเวลาที่กล้องวงจรปิด

ที่เราเคยเห็นกันมาจะเห็นแค่ภาพตรงนี้เองที่รถหยุด

หมวดโยเดินอ้อมท้ายรถไปฝั่งที่นั่งข้างคนขับ

ทีนี้มันมีสี่ช่วงเวลาที่ตำรวจบอกว่า

มันเป็นสี่ช่วงเวลาต้องสงสัยว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เฉลยหรือเปล่าว่าหมวดโยเอาป้านิตไปไว้ที่ไหนหรือทำอะไรกับป้านิตบ้าง
ไอ้สี่ช่วงนี้บางช่วงอาจจะไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่เห็นภาพของรถคันนี้
ใช่ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามไปตามหามา จนได้กล้องวงจรปิดที่คาดว่าน่าจะตอบโจทย์ช่วงเวลาน่าสงสัยช่วงเวลาที่สองมีทั้งหมดสี่ช่วงใช่ไหมคะ อืม

ได้กล้องในช่วงเวลาที่สองเป็นเส้นทางจากร้านขายอุปกรณ์การเกษตรในตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลบบุรี
ไปโรงศรีแห่งหนึ่งในตะบนโกโกอำเภอเมืองลบบุรีเหมือนกัน
เขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าใช้เวลาขับปกติเนี่ยสิบแปดนาทีก็ถึงแล้ว
ครับแต่ว่าจากภาพกล้องวงจรปิดหมวดโยใช้เวลาสามสิบเจ็ดนาที เท่าตัว
คือไอ้จากจุดที่หายไปเนี่ยความจริงสิบแปดนาทีก็น่าจะขับถึงกัน

แต่ทำไมขับตั้งสามสิบเจ็ดนาทีหายไปไหน
เกิดอะไรขึ้นพอไปไล่ตรวจสอบอย่างละเอียดดูปรากฏว่าเจอพิรุษ
คือหมวดโยขับวนไปวนมาไปกลับระหว่างโรงศรีกับร้านเกษตรเนี่ย สองรอบ

ไล่ไปเลยตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบสามนาที
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะช้ากว่าเวลาจริง ยี่สิบแปด นาทีนะคะ
ถ้าดูตามเวลากล้องนะบ่ายสองโมงสิบสามนาทีกระบะของหมวดโยขับผ่านไป
นี่คือที่โรงศรีนะวงจรปิดของโรงศรีขับผ่านไป
สักพักบ่ายสองโมงสิบหกนาทีขับวนกลับมาใหม่อืม
ยังไม่จบค่ะผ่านไปอีกสามนาทีตอนบ่ายสองโมงสิบเก้านาที
ขับวนกลับไปอีกรอบนึง
แล้วผ่านไปสิบสามนาทีบ่ายสองโมงสามสิบสองนาที

นี่ไงเขาบอกเนี่ยมันอาจจะตอบได้ว่า
มันอาจจะช่วงเวลาต้องสงสัยในช่วงที่สองที่หายไปว่าเขาวนไปวนมาตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกช่วงหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้องสงสัยช่วงที่สามนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณสพบ้านกลุ่ม
เห็นรถของหมวดโยขับผ่านมาตอนบ่ายสองโมงสี่สิบแปดนาที
แล้วก็ขับกลับตอนบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาทีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าได้
นาทีถ้าโดยสุทธิแล้วนะหมวดโยใช้เวลายี่สิบเก้านาทีในเส้นทางนี้
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเอาเวลาขับปกติจากสพบ้านกลุ่มจนถึงวัดชีแวะเนี่ย
นาทีก็ถึงแล้ว เป็นสองจุดที่หมวดโยใช้เวลามากกว่าปกติถึงหนึ่งเท่าตัว
อันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดล่าสุดที่เราได้มานะคะ
แต่มันก็เป็นภาพตอนรถวิ่งไงใช่ไหม
ถูกต้องมันยังไม่เห็นข้างในว่า ป้านิตอยู่ในนั้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าข้างใน

เออซึ่งเรื่องนี้เราไปคุยกับลูกสาวของป้านิตนะคะคุณดารุณีก็บอกว่า
เอาจริงนะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังหวังอยู่ว่าจะเจอแม่
แม้ว่าแม่อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่ก็หวังว่าจะเจอแม่
กับญาติญาติก็พยายามออกตามหาตามจุดต่างที่สงสัยแล้วก็ได้เบาะแส
ชาวบ้านวันนี้ให้เบาะแสเพิ่มเติมบอกว่าเห็นกระบะหมวดโยขับเข้าไปในท้องนา
อยู่ตรงร้านอาหารร้างใกล้โรงศรีหนองตาแดงอยู่ครึ่งชั่วโมง
แต่ไม่รู้ไปทำอะไรซึ่งตรงนั้นมันมีบ่อน้ำ
ไม่รู้ว่าหมวดโยเอาร่างป้านิตไปทิ้งลงน้ำหรือเปล่า
เพราะคิดว่าคงไม่ได้มีการฝังหรือทิ้งในป่า
เพราะว่าหาบนบกมาหลายพื้นที่แล้วยังไม่เจอ
ตอนนี้จุดต้องสงสัยเขาบอกมีสี่จุด
ในสี่จุดคือโรงศรีหนองตาแดงนี่แหละ
แต่วันนี้ไปค้นหาก็ยังไม่เจอเบาะแสอะไร
เรื่องต้นเธอบอกว่าต้องให้หมอปลาช่วยแล้ว

แต่ว่าที่ที่อยากดูที่สุดก็คือในน้ำ
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาที่เขาเห็นว่ารถเขาไปจอดอย่างนี้
บอกว่ากลัวจะแบบไว้ในน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
นั้นชาวบ้านเขาเห็นว่ารถไปจอดกี่กี่นาทีแล้ว
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้พี่เลยประมาณเลย
กี่โมงครับพี่ตายหนูไม่หนูไม่แน่ใจนะพี่

เพราะว่าเหมือนว่ารถสี่ประตูไม่ค่อยเข้าไปในนานนะพี่เนาะ

แต่เราไปดูตรงนั้นก็ ก็ไม่มีอะไรใช่เจอรอยฟางกับรอยถ่าน
หนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่ฟางกระถ่านที่เขาเอาไปลมควันหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจก็พยายามไปพูดคุยสอบถามภรรยาของหมวดโยเหมือนกันว่า
ก่อนที่หมวดโยจะไปก่อเหตุฆ่าตัวตายรมควันตัวเองในรถเนี่ย
เห็นพิรุธอะไรบ้างหรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าหมวดโยเป็นหนี้ป้านิตอยู่
ภรรยาก็ยังยืนยันว่าไม่รู้เรื่องเป็นหนี้จริง
ไอ้หนี้สองล้านกว่าเนี่ยไม่รู้เลย
แล้ววันนั้นวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่หมวดโยกลับบ้านมาเธอบอกว่า

แต่เธอไม่เห็นคราบเลือดอยู่บนเสื้อผ้าของหมวดโยหรือตามตัวเลย
แต่สังเกตได้ว่าสามีมีท่าทางแปลกไป
ลักษณะดูเครียดแล้วก็จะฆ่าตัวตายบ่นจะฆ่าตัวตาย

แล้วอยู่สามีโอนเงินมาให้๑๔๐๐บาท
แล้วก็ไปก่อเหตุรมควันตัวเองจนเสียชีวิตคารถนะคะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกล้วยในอำเภอท่าวุ้ง
เป็นบ้านของพ่อตาหมวดโยค่ะ
ก็ไปคุยกับภรรยาของหมวดโยอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านปูนสองชั้น

เพราะว่าติดต่อไม่ได้เจ้าตัวปิดเครื่อง
ถามชาวบ้านว่าเออพอจะรู้ไหมว่าคนบ้านนี้เขาไปไหนยังไงกันบ้าง
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จริงจริงเพราะว่าบ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่ อืม
ส่วนหมอปลาหมอปลาตกปากรับคำแล้วนะคะ
ว่าจะมาช่วยคุณดรณีตามหาป้านิต
ไม่รู้ว่าป้านิตจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
หมอปลาบอกวันจันนี้จะลงพื้นที่ไปช่วยหาป้านิต
จะไปหาตามเบาะน้ำที่ครอบครัวป้านิตสงสัย

ประสานทนายตั้มและกันจอมพลัง

แล้วกันจอมพลังก็ประสานนักประดาน้ำมาให้ด้วย

ก็อยากจะขอความร่วมมือกับนักประดาน้ำด้วยว่า
เผื่อใครที่พอจะมีเวลาเนี่ยก็จะได้มีกำลังคนเพิ่ม
แล้วมันก็จะได้ง่ายต่อการค้นหา
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ากำลังคนในการค้นหามันอาจจะน้อยเกินไป ผมเชื่อ ว่า

และกันจอมพลังก็ได้ประสาน
เกี่ยวกับชุดนักประดาน้ำด้วย

จุดที่ญาติสงสัย

ยังไม่มีนักประดาน้ำดำลงไป

หมอปลานะครับขอวิงวอนนะครับ

หรือคนที่เก่งทางด้านน้ำ

ถ้าเรารวมพลังสามัคคีกันเราต้องเจอกันแน่นอน